อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำตับไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก
อาศัยความชำนาญในการกรอกหรือยัดเนื้อหมูที่ผ่านการหมักแล้วลงไปในกระเพาะหมู
กลัดด้วยไม้กลัดให้แน่นแล้วจึงใช้เชือกหรือได้สำหรับการรัดน้ำตับ
และใช้เตาถ่านในการย่าง
ส่วนวัตถุดิบที่ทำให้น้ำตับรสชาติดีและขาดไม่ได้ คือเกลือสินเทา กระเทียมพริกไทย
ที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้เข้มขึ้น
เคล็ดลับสำคัญคือการคลุกเคล้าเครื่องปรุงเหล่านี้ให้ทั่ว
ก่อนกรอกลงไปในกระเพาะหมูเพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน